คุณผู้ชมคะพาคุณผู้ชมไปที่จังหวัดสกลนครนะคะ
ชาวจังหวัดสกลนครได้มีการพร้อมใจกันจุดเทียน
เพื่อแสดงความอาลัยและน้อมรำลึกในพระมหากรุณาธิคุณของในหลวงรัชกาลที่ เก้า ค่ะ
จากแยกตะวันแดงไปจนถึงพระตำหนักภูพานราชนิเวศ
ความยาว สิบสาม กิโลเมตรนะคะ
ติดตามบรรยากาศจากคุณยุธยาตุ้มมีผู้สื่อข่าวไทยรัฐทีวี
รายงานสดมาจากจังหวัดสกลนครค่ะ
ในวันนี้ถือได้ว่าเป็นวันที่มีความสำคัญ
สำหรับชาวจังหวัดสกลนครเป็นอย่างยิ่งนะครับ
เป็นวันที่ครบรอบหกสิบเอ็ดปี
แห่งการเสด็จพระราชดำเนินครั้งแรก
ยังจังหวัดสกลนครของพระบาทสมเด็จพระปรมิน
ธรมหาภูมิพลอดุลยเดชครับ
ซึ่งขณะนี้นะครับชาวสกลนครจะได้ร่วมกันร้อยดวงใจ
เพื่อแสดงความอาลัยถวายแด่ในหลวงราชการที่เก้า
บริเวณด้านหน้าพระตำหนักภูพานราชนิเวศ
ให้คุณผู้ชมได้ชมภาพบรรยากาศสดตอนนี้นะครับ
ซึ่งขณะนี้กำลังมีการร้องเพลงเพื่อรำลึกถึงพระมหากรุณาธิคุณครับ
ว่า ป่าดง ถึงใครคงสู้ดันดง ถึงกายมอง แดดฝนไม่คิดนำพา ร่วมสุขร่วมทุกข์ ทุกข์หรือสุขมีมา ทรงแผ่เม
รมี เป็นที่ลือขานน้ำไกล
ข้าบาทภูมิใจ ล้นเกล้าเผ่าไทยแห่งวงจักรี
เหนือยิ่งสิ่งใด เหนือดวงใจชาวไทยรักยิ่ง
เหมือนเป็นขวัญมิ่งพักพิงยามทุกภัยมี
ชาวไทยแห่นห่วง ยิ่งกว่าดวงชีวิต
แม้ใครคิดย่ำยี ใต้ฝ่าธุลี
ขอพลีชี

ขอฝันไฟ ในฝัน อันเหลือเชื่อ
ขอสู้ศึก ทุกเมื่อ ไม่หวั่นไหว
ขอทนทุกข์

มโหมกายใจ
ขอฝ่าฟัน พ้องภัยด้วยใจทนง
จะแน่วแน่แก้ไขในสิ่งผิด
จะรักชาติจนชีวิตเป็นผุยพง
จะยอมตายหมายให้เกียรติดำรง
จะปิดทองหลังองค์พระปฏิมา
ไม่ท้อถอย คอยสร้างสิ่งที่ควร
ไม่เรรวนภาวะพวังคิดกังขา
ไม่เคืองแค้นน้อยใจในโชคชะตา
ไม่เสียดายชีวาถ้าสิ้นไป
อีกหนึ่ง
นี่คือปณิธาน ที่หานมุ่ง ไม้พดุง ยุติธรรม อันสดใส
ถึงทนทุกข์ทรมานนานเท่าใด ยังมั่นใจ รักชาติองอาจครัน
โลกมนุษย์ย่อม จะดีกว่านี้แน่
เพราะมีผู้ไม่ยอมแพ้แม้ทุกยัน
คงยืนหยัด สู้ไป ไฟประจัน
ยอมอาสัน ก็เพราะปองเถิดของไทย
ท่านผู้ว่าราชการจังหวัดสกลนคร ประกอบพิธีจุดเครื่องธง

ทองน้อย ครับเสร็จแล้ว ท่านผู้ว่าราชการจังหวัดสกลนครจะจุดเทียน
เพื่อส่งต่อให้กับหัวหน้าส่วนราชการ
ก่อนที่ท่านผู้ว่าราชการจังหวัดสกลนคร
จะกล่าวถวายอาลัยลำดับต่อไปนะครับ
ลำดับนี้พี่น้องประชาชนที่อยู่เบื้องล่าง

ขอส่งเทียนต่อให้กับหัวหน้าส่วนเลยนะครับ
ท่านที่จุดเทียนเสร็จแล้วนะครับ
ท่านผู้ว่าจะส่งเทียนจุดต่อท่าน

ต่อกับท่านรองผู้ว่าราชการจังหวัด

จุดเทียนได้พร้อมกันทุกจุด

ให้อยู่ในอาการสำรวมนะครับ
เทียนได้ถูกส่งต่อ ไปยังหัวหน้าส่วนราชการและท่านต่อๆไป
ในโอกาสนี้ขอกราบเรียนเชิญท่านประธานในพิธี

ต่อพระบาทสมเด็จพระปรมินทรมหาภูมิพลอดุลยเดช

รอจุดเทียนสักครู่หนึ่งนะครับ

ขออนุญาตอยู่ในการสงบนะครับ
อยากเรียนเชิญท่านผู้ว่าครับ ตามที่สำนัก พระราชวัง ได้มีประกาศเรื่อง
พระบาทสมเด็จพระปรมินทรมหาภูมิพลอดุลยเดช
มหิตลาธิเบศรรามาธิบดี จักรีนฤบดินทร์ สยามินทราธิราช
บรมนาถบพิตร สวรรคตเมื่อวันที่ สิบสาม ตุลาคม พุทธศักราช สองพัน
เวลา สิบห้านาฬิกาห้าสิบสองนาทีนั้น
นับตั้งแต่วันศุกร์ที่ สิบเอ็ด พฤศจิกายน
พระบาทสมเด็จพระปรมินทรมหาภูมิพลอดุลยเดช
ได้เสด็จพระราชดำเนินเยี่ยมประสบนิกรในจังหวัดสกลนครเป็นครั้งแรก
จนถึงพุทธศักราช
รวมถึงจำนวนหนึ่งร้อยเก้าครั้ง

พระตำหนักภูพานราชนิเวศ เป็นสถานที่ประทับแรม
และประกอบพระราชกรณียกิจเพื่อประสบนิกร
ภาคตะวันออกเฉียงเหนือ และชาวจังหวัดสกลนคร
ทรงสร้างศูนย์ศึกษาการพัฒนาภูพานอันเนื่องมาจากพระราชดำริ
เพื่อเป็นศูนย์เรียนรู้ให้กับประสบนิกร
และมีโครงการพระราชดำริจำนวน สองร้อยเจ็ดสิบ โครงการ
เพื่อสนับสนุนการประกอบอาชีพของประสบนิกรชาวจังหวัดสกลนคร
และจังหวัดในภาคตะวันออกเฉียงเหนือ ให้มีชีวิตความเป็นอยู่ที่ดีขึ้น
ตามลำดับมาโดยตลอด นับเป็นพระมหากรุณาธิคุณ
อย่างใหญ่หลวงต่อจังหวัดสกลนคร ในโอกาสนี้
ปวงข้าพระพุทธเจ้า ขอน้อมเกล้าน้อมกระหม่อม
รำลึกในพระมหากรุณาธิคุณ
หาที่สุดมิได้ ข้าพระพุทธเจ้า
นายวิทยา จันทร์ฉลอง ผู้ว่าราชการจังหวัดสกลนคร

พระพุทธเจ้า เอามโนและศิระกราน
นบพระภูมิบาลบุญญาดิเรก เอกบรมจักริน พระ
สยามิน พระยศยิ่งยง
เย็นศิระเพราะพระบริบาล ผล พระคุณพระรักษา
ปวงประชาเป็นสุขสารขอ
ในนามของจังหวัดสกลนคร ขอกราบขอบพระคุณ
ทุกๆท่านนะครับ หัวใจทุกดวง ที่ถวายแด่
และนี่ก็คือบรร

จงรักภักดีนะครับแล้วก็แสดงความอาลัยถวายแด่พระบาทสมเด็จ
พระปรมินทรมาฮาภูมิพลอดุลยเดชของชาวจังหวัดสกลนครครับ
ซึ่งวันนี้ต้องบอกว่ามีกิจกรรมมาตลอดทั้งสามช่วงนะครับ
ซึ่งได้จัดมาตั้งแต่เช้าในชื่องานที่มีชื่อว่า
ครั้งรอยพระบาทยาตรายังจารึกสกลนคร
โดยแบ่งเป็นสามช่วงด้วยกันนะครับได้แก่ปฐมยาตราบวงประชาสุขใจ
และถวายอาลัยองค์ภูมิพลซึ่งถวายอาลัยองค์ภูมิพล
นั้นก็ได้เสร็จสิ้นไปเมื่อสักครู่นี้
จัดขึ้นบริเวณด้านหน้าพระตำหนักภูพานราชนิเวศครับ
ซึ่งบริเวณนี้นะครับถือได้ว่าเป็นจุดที่ชาวสกลนครนั้น
เรียกว่าบ้านของพ่อครับเป็นพระตำหนักที่
หลวงราชการที่เก้า ทรงงาน
ซึ่งในหลวงราชการที่เก้านะครับทรงปฏิบัติพระราชกรณียกิจ
นานับประการเพื่อประชาชนชาวจังหวัดสกลนคร
แล้วก็เป็นสถานที่ที่พระองค์ปฏิบัติพระราชกรณียกิจ
เพื่อประชาชนชาวภาคตะวันออกเฉียงเหนือ
ตลอด เจ็ดสิบ ปีที่ทรงครองราชด้วยนะครับ
โดยพระตำหนักภูพานราชนิเวศนั้นมีความสำคัญ
ตั้งแต่ปี สองพันห้าร้อยสิบแปด ครับที่ได้เริ่มก่อสร้างพระตำหนักหลังนี้ขึ้น
พระองค์ก็พระราชทานโครงการตามแนวพระราชดำริ
ให้แก่จังหวัดสกลนครกว่า สองร้อยเจ็ดสิบ โครงการนะครับ
ซึ่งทำให้ชาวจังหวัดสกลนครนั้นได้ผ่านพ้นความยากจนในอดีต
จนปัจจุบันนี้ทุกคนต่างมีอาชีพแล้วก็มีน้ำใช้
ก็สามารถเลี้ยงชีพไม่ยากจนเหมือนแต่ก่อนด้วยนะครับ
และนี่ก็คือบรรยากาศความจงรักภักดีของชาวจังหวัดสกลนคร
ที่ได้ร้อยดวงใจกันจัดขึ้นในวันนี้เป็นการจุดเทียนสว่างสวัย
เพื่อแสดงความอาลัยแด่พระบาทสมเด็จ
พระปรมินทรมาฮภูมิพลอดุลยเดชครับ
ยุธยาตุ้มมีข่าวไทยรัฐทีวีรายงานสดจากจังหวัดสกลนครครับ